ไปดูนาทีจับคนร้ายหน่อยก็แล้วกันครับเวรกรรมมีจริงฮะ
เคยไปชิงทองจากข้อมือผู้เสียหายล่าสุดจับได้กลางตลาด
ค่ะ เลือดตกยางออกนะฮะเดี๋ยวไปดูว่าใครกันที่จะเป็นฝ่าย
เลือดตกยางออกจากเหตุการณ์นี้ฮะ
โอ้เจ้าหน้าที่ต้องกี่นายครับเนี่ยคุณผู้ชมครับช่วยกันนับนะฮะ
หลังจากที่เดินสวนกันกับผู้ก่อเหตุเพราะว่าก่อเหตุที่แถวแถวพัทยา
แล้วหนีมากบดานสมุทรปราการเจอกลางตลาดก็จับกลาง
ตลาดเลยครับ เขาพยายามสะบัดหนีนะฮะแล้วไปล้มชนราวเสื้อผ้าเนี่ย ดู
ระเนรนาศเลย ตัวของคนที่ก่อเหตุนั่นแหละฮะ ค่ะ
บาดเจ็บด้วยคือเลือดออกน่าจะหน้าผากแตก
เจ้าหน้าที่ตอนที่จับกดพื้นลองดูภาพนาทีนั้น
ก็ต้องเอาผ้ามาซับมากดห้ามเลือดด้วย
บางคนบอกอุ๊ยสงสารจังเลยทำไมคุณตำรวจจับเขาแรงจัง
คุณผู้ชมครับความสงสารที่คุณผู้ชมมีผมเข้าใจ
แต่ถ้าผมบอกว่าคนก่อเหตุนี้เคยออกจากคุกมาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเอง
แล้วเคยถูกจับคดีชิงทรัพย์แล้วกลับมาก่อเหตุอีก
อ้างว่าไม่มีงานทำ จะยังสงสารไหมครับเนี่ย
นั่นแหละฮะนี่คือเวรกรรมตามสนองครับ
จับได้เรียบร้อยอ้าวใส่กุญแจมือแล้วเห็นเลือดสีแดงหยดที่พื้นไหม
เลือดผู้ต้องหาครับเนี่ยเหตุการณ์นี้ตำรวจชาร์จตัวนายขวัญเล็กสิริ
ฉายาเก่งวัดด่านสำโรงครับ ตอนนี้สิ้นฤทธิ์แล้วนะฮะ
จับกลุ่มได้พร้อมกับปืนของกลางแล้วก็แมกกาซีนนะฮะ
สภาพคือขึ้นลำพร้อมใช้งานคือพร้อมยิงด้วย แล้วกระสุนเนี่ยอีกหกนัด ค่ะ
ถ้าจับไม่ได้ถ้าห้ามไม่ทันนี่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทางตำรวจที่เผชิญเหตุเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อย ก็คือคนที่เดินสวนกัน
ลองดูภาพวงจรปิดอีกครั้งก็ได้คนที่เดินสวนและจังหวะจะเข้าไปจับ
แล้วเขาสะบัดหนีเนี่ยคุณตำรวจเสื้อยืดสีดำคนนี้ครับ
ในเก่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาครับ
ก่อนหน้านั้นใช้ปืนไปชิงทรัพย์คุณกุหลาบเป็นผู้เสียหาย
คุณกุหลาบพาหลานไปซื้อขนมแถวแถวกลางซอยแปดเทพประสิทธิ์พัทยาใต้
ตุลาคม เจอผู้เสียหายปั๊บเขาพูดเลยฮะ
ที่ข้อมือน้าคือเธอใส่ทอง ใส่ทองที่ข้อมือ ค่ะ
ที่ข้อมือน้าผมขอเถอะถ้าขัดขืนจะยิงให้ตาย
พอพูดแบบนี้โอ้เป็นใครใครจะกล้าขืน
แล้วมีปืนด้วยนะฮะได้ทองไปเป็นสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสองสลึง
แหวนทองอีกหนึ่งสลึงเงินสดของผู้เสียหายคือท่านนี้
นี่ผู้เสียหายที่ชี้จุดเนี่ยนะฮะเธอมีเงินกำมือหนึ่งอยู่ห้าสิบบาท
มีอยู่ห้าสิบบาทในกำมือ คนร้ายมันก็เอาไปครับ
มูลค่าความเสียหายกว่า สองหมื่น บาท ลองฟังเธอเล่าเพิ่มเติมกันละกันครับ
ผมขอเถอะผมขอเถอะเขาก็ดึงลง ดึงไปตอนนี้สร้อยมันก็ขาดขาดเขาก็เอาไอ้
เอาแบงค์ห้าสิบไปอีก ไปอีกป้าก็ยกมือไหว้เขาเนอะบอกว่าอย่าเอาของป้าไปเลย
เขาก็เห็นแหวนเห็นแหวนในมือเขาบอกเนี่ยในแหวนน่ะ
ถอดออกมาเลยถอดออกมาเลยบอกจะให้ผมดีดีหรือจะให้ผมยิง บอกจะเอาชีวิตไว้หรือว่าจะ
รูดแหวนออกจากนิ้วดึงสร้อยออกจากมือแล้วก็ถามว่าจะเอาชีวิตหรือเอาทองไว้นะฮะ
ใช้ปืนขู่ด้วยไหว้ขอแล้วก็ไม่ยอมหยุดแบงค์ห้าสิบในมือมันก็ยังเอาไปครับ
ตำรวจสืบจากมอเตอร์ไซค์ครับรู้เลยว่าหนีออกจากศรีราชาชลบุรี
แล้วมากบดานที่สมุทรปราการบ้านแม่ของเขา
หลักฐานคือวงจรปิดครับใช้เวลาแกะรอยห้าวัน
ใครก็ตามคิดจะทำไม่ดีคุณผู้ชมดูฮะจุดจบไม่รอด
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกที่มันมีวงจรปิดไง ที่สามารถจะตามสืบได้ ดีครับพี่
และสุดท้ายก็โดนรวบตัวอย่างที่บอกเพิ่งจะออกจากคุกเมื่อต้นปีครับ
คดีชิงทรัพย์อ้างว่าออกมาจากคุกแล้วไม่มีใครรับผมเข้าทำงาน
ผมก็เลยจำใจต้องไปก่อเหตุ รับโทษต่อไปฮะ ค่ะ
กลับไปสู่ที่เดิมที่เพิ่งออกมาครับ